รจาพูดคุยเขาใช่ไหมเพราะว่าสิ่งใดก็

กฎหมายต่างประเทศเขาอีกแบบหนึ่งถูกไหม

ถ้าเราเข้มงวดโดยที่ เขาไม่เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันต้องไปการเจรจาต่อรองกันอยู่ นะอย่าง
ไขกันต่อไปใช่ไหมว่าจะต้องคุมให้ได้ โรงแรมที่เข้าไปพักเนี่ย
จะต้องขึ้นบัญชีรายชื่อของเราใช่ไหมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไปดูแล
ไม่ให้ออกจากโรงแรมทำนองเนี้ยนะเพราะฉะนั้นมันเป็นมัน
เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ มีจุด error อยู่ตรงนี้นะ
ก็แก้ตรงนี้ไปเนี่ยหลายอย่างก็มีหลายอย่างตามมาเยอะนะ
วันนี้ก็ทางสบคมาชี้แจงเพิ่มเติมไปแล้ว

อะนะ อันนั้นคือไปเรียกว่าแขกรัฐบาล

แต่รัฐบาลในเรื่องของการค้าการลงทุนเศรษฐกิจ

แล้วกันโอเคไหมนะจ๊ะ นายกคะ วันนี้ที่ สบค แถลงเรื่องอ่ามันจะมีแผนที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยว เศรษฐกิจของจังหวัดระยองนี่จะต้องอ่ามีความเห็นชอบของสบคชุดใหญ่อีกรอบนึงไหมคะหรือว่าท่านนายกคะที่พลเอกประวิตรอืม ก็ต้องเห็นสิ
หมายว่าต้องดูก่อนนะคือถ้าเรามองว่ามันจริงๆแล้วมัน
กระทบทั้งหมดแต่แล้วทุกทุกจังหวัดก็ก็มีผลกระทบจากโควิด

มีเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมาคราวนี้สิ่งที่สำคัญตอนนี้เราเร่งรัดสร้างความเชื่อมั่น
โดยการตรวจโรคตรวจอะไรต่างๆออกมาซึ่งผลการตรวจโรค
ไปหามาตรการเพื่อทำอย่าง